ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะฮะ
เขาบอกว่ามีคนมาเสนอขายน้ำมันให้เขาแถวสงขลา
คงจะเป็นพวกน้ำมันรถน้ำมันเครื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เขาไม่ซื้อค่ะอ่าพอไม่ซื้อเนี่ย
ไอ้คนนั้นมันโมโห ควักมีดมาวิ่งไล่แทงนะฮะ โอ้โห

นี่เขาต้องไปคว้ามีดพระมาเพื่อป้องกันตัวทีแรกนายคนนี้จะแทงก่อนเลยนะฮะ
เราก็ไปสอบถามนะครับเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
ชื่อว่านายเอกพลบริสุทธิ์อายุสามสิบแปดนะครับ

นี้ที่หาดชาลาทัศน์อำเภอเมืองสงขลา
เขานอนรอลูกค้าอยู่บนรถ
แล้วชายในคลิปก็มาเรียกมาถามว่า
ในหัวช่วยซื้อน้ำมันหน่อย๑๕๐บาทเอง
แต่เขาไม่ซื้อเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำมันแบบนี้

ชายคนนี้ก็ขยันขยอให้ช่วยหน่อยเขาลำบากอย่างนู้นอย่างนี้
เขาก็บอกเขาไม่ซื้อสุดท้าย
ผู้ชายคนนั้นโมโหด่าทอ
อ่าพอคุณเอกเขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
ผู้ชายคนนั้นก็ควักมีดยาวหนึ่งฟุตเข้ามา

บทันก็เลยไปหยิบมีดพระในรถมาป้องกันตัว
ชายคนนั้นก็ขู่เอาไว้แล้วก็หนีไป
จะตายแล้วถ้าตายเดี๋ยวกูแทง

แล้วสักพักได้เขาก็เอามีดพยายามจะมาแทงผม

แล้วก็ผมก็ ดูโอกาสดูโอกาสว่าเขาเดินไปที่รถ
แล้วผมก็ได้ไปหยิบมีดพระในรถมาเพื่อป้องกันตัว

เขาแบบเหมือนคนติดยาครับ
เอกพลเขาก็เอาคลิปมาโพสต์เพื่อเตือนภัย

เพราะว่าไปแจ้งความที่สพเมืองสงขลาแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเรียกไปสอบปากคำ

ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอสัปดาห์หน้าอะไรอย่างนี้

กว่าจะเรียกเขาไปสอบปากคำเอาคลิปไปตรวจสอบ
ไล่ตามหาไม่รู้จะไปก่อเหตุที่ไหนอีกบ้าง ใช่
เขาก็เป็นห่วงเนี่ยฮะแล้วก็เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้

ชายคนนี้เนี่ยเคยเจอมาแล้ว
ชอบหาของหาของมาขายบางทีก็ไปหลอกขายเขา
ใครไม่ซื้อก็เนี่ยไปอารวาสใส่เขาเนี่ยฮะ